สุราธานีคุณผู้ชมคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง

นึกได้ว่าตัวเองซื้อเลขนี้เป็นรางวัลเลขท้าย๓ตัว

แต่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง

รีบกลับไปดูกางเกงตัวนั้นน่ะตากอยู่
รีบล้วงค่ะไปดูสภาพหน่อยนะคะลอตเตอรี่สี่ใบ

ไม่หมดได้ไงก็ดูยุ่ยขนาดนี้
เฮ้ย พี่ เพิ่งรู้เหมือนกันว่ายุ่ยขนาดนี้ขึ้นรางวัลได้ ขึ้นรางวัล ได้เหรอ

เอาคือถ้าเป็นคนนี้ไม่เป็นผู้เป็นคนแล้ว

ปรากฏว่ากลับมาอีกทีแม่เอากางเกงไปซัก

พอมาเห็นกางเกงตัวนั้นแขวนอยู่เนี่ยค่ะ
นี่คือตอนล้วงออกมาจากกางเกง มัดรวมกันแบบนี้ โอ้โห ลักษณะ
ลักษณะเหมือนกระดาษชำระใช้แล้ว เออ นี่แหละค่ะโอ้โหรางวัลเลข
ท้ายสามตัวสี่สี่เจ็ดจำได้ว่าซื้อเลขนี้ไปดูเท่านั้นแหละค่ะใจ
นี่หล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยอะแม่บอกทิ้งไปเถอะไม่น่าจะขึ้นเงินได้แล้ว
แต่คือความโชคดีตรงไหนรู้ไหมเขาเอาเรื่องมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
นี่คือข้อดีนะครับมีชาวเน็ตไปให้ข้อมูลบอกว่า
เอาไปที่สลากสิน่าจะขึ้นเงินได้นะครับ
เพราะบางคนเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ไงเธอตัดสินใจเดินทางจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มาที่กองสลาก สนามบินน้ำ ค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
คุณผู้ชมไปตรวจสอบแล้วนะคะสุดท้ายขึ้นเงินได้สามใบจากทั้งหมดสี่ใบ
ขึ้นเงินไม่ได้หนึ่งใบนะคะเพราะมันคือมันเละมากเลยนะคะ
ได้เงินไปหมื่นสองคุ้มค่ากับการเดินทางมาจากสุราช แต่อยาก
รู้ว่าเนี่ยไอ้เศษซากอันซ้ายเนี่ยคือใบที่ขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้

นี่ไงลองดูว่าถ้าเกิดว่าท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าเพิ่งทิ้ง
ทำตามนี้เลยค่ะหนึ่งเก็บชิ้นส่วนของสลากที่ถูกรางวัลทั้งหมด
ติดต่อตรวจพิสูจน์ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เจ้าหน้าที่ดำเนินการประกอบสลากชำรุดพร้อมตรวจสอบ
รับเงินรางวัลพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงแม้ว่าท่านจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่ท่านเพิ่งอย่าเพิ่งท้อใจ นะคะ ครับ
เอาไปทำตามขั้นตอนที่เราบอกเออเพิ่งรู้เหมือนกันนะ

อย่างนี้พวกลอตเตอรี่เก่าของพี่ปุ้ยที่วืดไปโบ๋ไปก็